เรื่องเหตุไฟไหม้บ้านเช่าเสียหายทั้งหลังก่อน

ก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

ใช่ฮะเหตุการณ์แบบนี้ต้องเฝ้าระวังกันไว้นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านเช่าสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ภายในซอยสวนสิริ

เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

มีการแบ่งห้องให้เช่าห้าห้อง
ไฟได้ลุกไหม้ขึ้นจากชั้นสองของบ้าน
บรรดาผู้เช่าซึ่งมีทั้งคนไทยและแรงงานพม่านะคุณ

แล้วก็หยิบฉวยทรัพย์สินมีค่าเท่าที่พอจะหยิบออกมาได้
ในขณะที่บ้านซึ่งอยู่ติดกันก็รีบเลยนะฮะ
เจ้าของบ้านรีบขนทรัพย์สินออกมาจากบ้านเช่นกัน
เพราะกลัวไฟจะลุกลามไปถึง
ขณะเกิดเหตุนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่

ฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง
ในขณะที่หน่วยกู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีหัดใหญ่

ผู้ที่อาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการฉีดน้ำดับเพลิง

จึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด

ก็ต้องฉีดน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงไว้นะฮะ
เรื่องต้นบ้านต้นเพลิงเสียหายทั้งหลังครับ
แล้วก็ลามไปติดบ้านข้างเคียงก็เสียหายบางส่วน
แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
สาเหตุเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ